ชอบจังเลยอะช่วงนี้ค่ะเที่ยงกว่าๆเนี่ยได้เวลาแล้วค่ะกับเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยวันนี้
ถ้าคุณเล็กไปหรือเปล่าต้อง ต้องใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคุณ
จะบอกว่าวันนี้ค่ะพาไปทั้งเที่ยวทั้งกินนะแต่ถ้าเกิดว่าให้ดิฉันเริ่มต้น
คุณให้ดิฉันเล่าก่อนใช่ไหม ดิฉันน่ะสายหวาน เอาเลย
ชอบมากค่ะเครื่องดื่มหวานแต่ว่าคราวนี้จัดแบบวิปครีมเน้น
คุณวิปครีมน่ะมันสูงกว่าน้ำที่อยู่ในแก้วอีก

แล้วเห็นวิปครีมไหม เห็นไหมมันยังไม่หมดนะคุณผู้ชม
คือวิปครีมมันจะตั้งทรงอยู่ได้เขาเอาหลอดปักตรงกลางจ้า
ให้มันเกาะให้มันเกาะแล้ววิปครีมสูงกว่านี้ได้อีกไหมเนี่ย
กว่าจะได้ดูดน้ำก็อิ่มวิปครีมไปแล้ว
ถูกเอาหลอดปักไปเนี่ยคือปลายหลอดอะมันยังไม่ถึงน้ำเลยอะ
อยู่ในวิปครีมแบบนี้แล้วคุณเห็นไหมสามไซส์ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะจ๊ะ

อยู่หลังสารกลางที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาแล้วสีของน้ำอะ
พอเขาเอามาผสมกันนะสวยอยู่นะ
ราคามีตั้งแต่แก้วเล็กแก้วกลางแก้วใหญ่อย่างที่บอกค่ะ
เลือกได้เลยคุณจะเอาอัญชันนมสดหรือเปล่า
คุณจะเอาชาเขียวอันชันนมสดหรือคุณจะเอาถั่วแดงปั่น
จะเอาไว้ช็อก ไว้ช็อกร้อนโกโก้โอริโอเอาชาเขียวชาเย็นอุ้ย
เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
บางคนจะสั่งผ่านไลน์แมนก็ได้นะ อะ โทรโทรศัพท์ให้เบอร์โทรไปด้วย
อยู่ที่พยาวเผื่อใครอยากไปทานไปได้เลยค่ะร้านนี้

นะฮะอ้าวกินแล้วใช่ไหมพาไปดูดอกไม้ที่เป็นราชินีแห่งขุนเขาตะวันตกหน่อย
ตอนนี้มันเบ่งบานพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวนี่ดอกกระเจียวสีส้ม

นี่หาชมยากตอนนี้มันเบ่งบานแล้วคุณผู้ชมไปได้เลยครับ
ออกดอกบานสะพรั่งแล้วที่สำคัญนะมันมีสายหมอกพัดผ่านอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญที่พบพระจังหวัดตากนะครับ
ถือเป็นทุ่งดอกกระเจียวสีส้มแห่งเดียวของจังหวัดที่ขึ้นอยู่ที่บริเวณน้ำตกพาเจริญ
มันเป็นชั้นชั้นชั้นเก้าสิบเจ็ดชั้นทีเดียวนะฮะ
เดี๋ยวศุกร์นี้นะเป็นวันแรกนะฮะที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพาเจริญเนี่ย
เปิดแล้วให้คนไปดูดอกกระเจียวสีส้ม
ที่บอกว่าเป็นราชนีแห่งขุนเขาตะวันตกได้แล้ว

นี่ผู้เท่าผู้แก่เนี่ยเขาชอบให้เด็กมาถอนผมงอกให้ใช่ไหม

แต่ว่าคราวนี้ค่ะเด็กไม่ต้อง
พึ่งเจ้าสองตัวนี้เลยเป็นใครเอาดูค่ะ
คุณผู้ชมไม่ได้มองผิดนั่นค่ะแท้ถึงเปลือกเลยเปลือกทุเรียน
แต่แหมให้กินทุเรียนขนาดนี้จะต้องทำอะไรให้เจ้าของหน่อย
ก็คือต้องมาถอนผมงอกให้นี่แหละค่ะ
เจ้าสองตัวนี้นะคือเจ้าของเนี่ยคือพี่วารินเพชรขันค่ะ
เขาอยู่ที่อำเภอเมืองตรังก็เลี้ยงเจ้าสองตัวนี้คือเจ้าเกี๊ยะนะ
แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเลี้ยงไว้อายุเนี่ยแบบเจ็ดกับแปดปีอะ
เจ้าน้อยกับเจ้าเกี๊ยะค่ะอืมทีนี้เขาเลี้ยงไว้น่ะอุ้ย
เขาก็ให้เจ้าทั้งสองตัวเนี่ยนะถอนผมงอกให้แหม
แล้ววิธีการของเขานะคือตาเขาดีมากนะ
มือเขาแหวกเขาใช้ปากช่วยแหวกด้วยนะ
แล้วก็ดึงมาคุณทัศนัยคิดว่าเขาดึงพลาดไหม

เฮ้ยแต่คุณเชื่อไหมไม่พลาดสักเส้นหนึ่งเลย
เขารู้จักแยกออกว่าอันไหนสีขาวอันไหนสีดำ

ทีนี้ก็เลยต้องให้รางวัลให้กินทุเรียนค่ะ

คือเขาบอกว่าปกติตอนเช้าเขาจะให้กินนมกล่อง
ตอนเที่ยงก็กินข้าวบ่ายกินผลไม้
หลังจากนั้นก็อาบน้ำอาบท่ามานั่งเฝ้าบ้าน
คือบ้านนี้เขาเลี้ยงลิงเอาไว้เฝ้าบ้าน
ไม่ใช่เลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านนะแล้วเจ้าสองตัวนี้ชอบผลไม้มาก
ถ้าเกิดเป็นหน้าเงาะก็จะกินเงาะแต่ช่วงนี้ทุเรียนชอบทุเรียนมากนะ

เออ แล้วหลายคนที่เอ็นดูนะ ทั้งเจ้าน้อยแล้วก็เจ้าเกีย
เอาจากเจ้าลิงพาไปดูฝูงนกเงือกกรามช้างปากเรียบกันหน่อย
มาเป็นพันตัวทีเดียวคุณผู้ชมตอนนี้มันอยู่ที่มรนอง
นี่มาอบพยพกันมาเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ฝูงนกจำนวนมากเลย
ป่าทุ่งระยะนาศักดิ์คนเห็นก็ตื่นตาตื่นใจ
เคยเห็นไหมล่ะเออนกเงือกกรามช้างปากเรียบนะฮะ
ชาวบ้านเห็นก็ตื่นตาตื่นใจคือตรงนี้มันเป็นพื้นที่อำเภอกระบุรีที่มรนองเนอะ
ก็มีกลุ่มนกเงือกมาปรากฏตัวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เป็นพันในพื้นป่าแห่งนี้
ก็ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าทุ่งระยะนาศักดิ
แล้วก็ความปลอดภัยที่มันสามารถที่จะไปจับคู่ไปอยู่กัน
ผสมพันธุ์กันจนมีลูกออกมา
ช่วงนี้มันเป็นการอพยพของฝูงเงือกที่ฝูงนกเงือกที่มันอยู่ที่นี่เนอะนะครับ
สวยงามไปกันได้ที่ระนองนะครับ
แหมมีทั้งความน่ารักมีเรื่องของกินมีเรื่องที่เที่ยวให้แบบฟินแล้ว
คุณทัศนัยเดี๋ยวจะฟินมากกว่านี้อีกนะ
ดีเดย์เลยหนึ่งกรกฎาคมวันศุกร์นี้ค่ะวันแห่งความสุขเพราะอะไรรู้ไหมแฟนๆที่ดูข่าวเที่ยงไทย ครับ
ช่วงนี้จะ มี Central Gift Card ห้า ร้อย บาทเนี่ยแจกให้กับคุณผู้ชมด้วย ส่วนจะแจกวิธีการไหนอยู่ๆจะให้เลยไหมหรือ จะให้คนที่ส่งไลน์มาหรือจะตอบคำถามยังไม่บอกค่ะ อา อ๋อครับ อืม
รอดูรอติดตามนะเดี๋ยวเรามีมาแจกกันแน่
ตามข่าวเที่ยงไทยรัฐทุกวันคุณผู้ชมได้แน่นอนแต่เราสองคนไม่ได้เนอะนะครับ